สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสรา สองถึงสาม วันนี้ยังคงมีฝนทั่วไทย แต่ถือว่าเป็นฝนที่เล็กน้อยเท่านั้น
ก่อนที่จะกลับมามีฝนหนักอีกครั้งสุดสัปดาห์นี้ค่ะ
อากาศณวันนี้ถือว่าดีมากค่ะมีฝนและไม่ร้อนจัด
ตัวการที่ทำให้เกิดฝนอ่อนกำลังลงแต่ว่ายังคงปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทย
ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย
ฝนที่เกิดขึ้นในวันนี้จะเน้นหนักทางตอนบนของประเทศค่ะ
ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานและภาคตะวันออก
เฉลี่ยของฝนวันนี้ถือว่าไม่มากค่ะมีเพียงร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่
คลื่นในทะเลอันดามันยังคงต้องเตือนเพราะว่าบางพื้นที่อาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
งดกิจกรรมทางน้ำหน่อยนะคะ
อุณหภูมิเฉลี่ยวันนี้ถือว่าเย็นสบายค่ะ
เฉลี่ยวัดได้ ยี่สิบสองถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส
พื้นที่กรุงเทพมหานครมีแดดสลับกับฟ้าหลัว
แต่ว่ามีโอกาสเกิดฝนได้ร้อยละสามสิบของพื้นที่
สภาพอากาศช่วงนี้ฝนน้อยเร่งเคลียร์งานและกิจกรรมกลางแจ้ง
ที่ฝนจะกลับมาหนักอีกครั้งสุดสัปดาห์นะคะ